คุณผู้ชมคะมาเข้ากันที่เรื่องที่กำลังเป็นกระแสสังคมนะคะ
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์จากกรณีของหลวงปู่แสน
ที่หมอปลาเนี่ยไปบุกถึงวัดแล้วก็มีเรื่องราวเปิดเผยออกมานะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะหลายคนก็ตั้งคำถามว่านี่มันคือการจัดฉากหรือเปล่า
ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะทางหมอปลาเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วว่า
มีการส่งนักข่าวเข้าไปจริงแต่ยืนยันไม่ใช่การจัดฉาก
องเข้าไปก็เจอพฤติกรรมอย่างแหล่งข่าวพูด แต่พอเราก็ไม่ได้ข้อมูลอะไร เพราะเรากลัวว่าพอมีการเอาไปให้กับนักข่าวเนี่ย เรากลัวว่ามันจะพลาด เพราะไม่มีคลิปไม่มีหลักฐาน เราก็เลยส่งทีมไปรอบที่สอง ซึ่งรอบที่สองเนี่ยไอ้น้องสองคนนั้นมันกลัว ผมก็เลย ให้เจ้าแคทนี่แหละครับมันไปเป็นเพื่อน ให้เจ้าแคทมาเป็นเพื่อนนะ
แต่จังหวะที่พอไปถึงเนี่ย เขากลับเรียกเจ้าแคทเข้าไป
แต่เขาไม่เรียกไอ้สองคนก่อนอันนี้เข้าไปแคทก็เลยเข้าไป
ซึ่งในวันที่ลงพื้นที่เนี่ยไอ้แคทเนี่ยมันก็ยังไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไร
แค่เราบอกให้เจ้าแคทเนี่ยไปเป็นเพื่อนน้องทนายสองคนนั้น
บางคนบอกว่าออกมาแก้ตัวหรือเปล่าหรือว่าแถ ที่พูดเนี่ยความจริงหรือเปล่า
อันนี้คือพูดความจริงจะพูดความจริงก็ผมบอกว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานแล้ว

นี่แหละค่ะหมอปลาก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องของการหาหลักฐานแต่ไม่ใช่การจัดฉากนะคะ
ขณะที่นักข่าวสาวค่ะที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั่นแหละค่ะ
ก็มีการเดินทางไปที่วัดป่าอรัญญาวิเวศที่จังหวัดอำนาจเจริญเมื่อวานนี้นะคะ
นำพานบายสีเนี่ยไปขอขมาหลวงปู่แสงต่อหน้ารูปของหลวงปู่
ก็ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาแล้วค่ะ
ตัวนักข่าวสาวรายนี้ยอมรับค่ะว่าตอนนี้ในจิตใจย่ำแย่จริง
รู้สึกผิดที่ทำอะไรไม่เหมาะสมออกไปแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมิ่นหลวงปู่แสงค่ะ
เป็นการโต้เถียงกับพระอุปถาคที่อยู่ข้างเท่านั้น
ส่วนคลิปที่เธอเข้าไปถ่ายหลักฐานเธอบอกว่า
หมอปลาขอให้เธอเข้าไปเป็นเพื่อนทีมทนายความ
ยอมรับค่ะไม่ได้ปรึกษาต้นสังกัดและผู้บังคับบัญชาก่อน

ขอโทษในสิ่งที่เธอแสดงออกไปและถือเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตผู้สื่อข่าวค่ะ

พี่ก็อยู่ในเหตุการณ์พี่ก็รู้
พอดีพอดีผมผมไปช่วงหลังนะครับ
ครับก็เข้าใจครับเข้าใจทุกคนเลยผมเข้าใจทุกคนเลย
เนี่ยค่ะทีนี้พอแบบหลังจากขอขมาอย่างที่บอกคุณคือ
ในโลกโซเชียลเขาก็มีการไปจับสังเกตแหละ

ก็รู้ว่านักข่าวคนนี้คือคนที่อยู่ในคลิป

ทีนี้ค่ะต้นสังกัดพอรู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ต้นสังกัดก็มีเป็นประกาศออกมา
บอกว่านักข่าวคนนี้ได้ทำผิดจริยธรรม

หนึ่งก็คือกิริยาไม่เหมาะสมไม่เคารพต่อแหล่งข่าว
แสดงความไม่เป็นกลางในการทำหน้าที่สื่อ
แล้วก็สามคือตัดสินใจร่วมกับสื่อสำนักอื่น

ดังนั้นค่ะทางต้นสังกัดก็เลยให้นักข่าวคนนี้
พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของช่อง
มีผลตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันที่สิบสามพฤษภา ค่ะ
ทีนี้สมาคมวิชาชีพสื่อก็มีการออกแถลงการเหมือนกันนะคะ
ขอให้สำนักข่าวแล้วก็สถานีต้นสังกัด
ต้องใช้ความระมัดระวังในการเสนอข่าว
บางทีมันอาจจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
แล้วก็ต้องใช้ความเข้มงวดในการตรวจสอบข้อมูลอย่างสมดุลด้วย
เอาจริงนักข่าวสาวรายนี้ตอนแรกถูกพักงานนะคะ
แต่กลายเป็นว่าล่าสุดเนี่ยถูกให้พ้นสภาพแล้ว
ขณะที่ทางด้านของทิพไพรวันวรรณบุตรค่ะ
บอกว่าเตรียมที่จะพาหมอปลาเนี่ยเข้าไปกราบขอขมาหลวงปู่แสงในวันนี้
โดยบอกว่าหมอปลาโทรศัพท์มาหาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
จะกระทำการขอขมาต่อหน้าหลวงปู่แสงถึงสถานที่ที่หลวงปู่เนี่ยพำนักอยู่
แต่ติดที่ว่าลูกศิษย์ของหลวงปู่นั้นปฏิเสธการแสดงความบริสุทธิ์ใจครั้งนี้
ตนเองจึงจะเดินทางไปที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีค่ะ
และเดี๋ยวจะนำหมอปลาแล้วก็คณะเนี่ยไปทำพิธีขอขมากรรมต่อหน้ารูปของหลวงปู่แทนค่ะ
ทางด้านของไพรวันเองก็ยังบอกด้วยนะคะ
คนพุทธส่วนใหญ่เป็นคนมีธรรมะและเหตุผล
เมื่อใครสักคนเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
และพร้อมที่จะยอมรับหรือแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดเกินเลย

ซึ่งล้วนแล้วแต่ศึกษาในทางธรรมด้วยกันทั้งนั้น
น่าจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดี